ไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมอากาศหนาวเย็นแบบนี้
บางคนบอกว่าจะพาคนรักพาคนในครอบครัวไปเที่ยวเป็นของขวัญปีใหม่

ใครที่อยากจะไม่ต้องไปไกลมากนะคะใกล้กรุงเทพหน่อย
โคราชก็มีที่เที่ยวเยอะคุณผู้ชม

ไปเที่ยวปราสาทหินค่ะปราสาทหินพิมาย
ถือว่าเป็นโบราณสถานและประสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนี่คุณผู้ชมคะ
ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นู่นเลย
ราวอายุที่ผ่านมาเนี่ยก็กว่าพันปีแล้วนะคะ
ที่นี่ตั้งอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีความสวยงามทางสถาปัตยกรรมอย่างมากเลย
ลักษณะผังของปราสาทหินพิมายนะคะจะถูกสร้างขึ้น
คล้ายกับเขาพระสุเมนตามคติความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์นั่นแหละ
ก็จะมีกำแพงรายล้อมมีน้ำมีระเบียงคดอยู่ตามมุมต่างนะคะ
ส่วนศิลปะการสร้างประสาทนั้นก็จะเป็นการสร้างตามแบบของศิลปะเขมร
ทางด้านในค่ะถ้าเดินเข้าไปนะก็จะเห็นการผสมผสานศิลปะแบบบาปวน
แล้วก็ศิลปะแบบนครวัดที่มีความสวยงามมีความประนีตแล้วก็เป็นเอกลักษณ์
จึงทำให้ประสาทแห่งนี้นะคะมีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนค่ะไม่ว่าจะเป็น
นักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวกันมีการ
เก็บสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวนะว่าวันหนึ่งเนี่ยมีประมาณสอง
ถึงสามพันคนเลย ก็ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะมากันแบบนี้
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่าใครที่จะไปเที่ยว
อีสานผ่านโคราชประตูสู่อีสานไปแล้วต้องแวะหน่อย นอก ค่ะ
จากไปกราบย่าโมแล้วก็แวะเที่ยวปราสาทหินพิมายไปถ่าย
รูปสวยแต่อย่าลืมว่าถ้าไปตามที่โบราณแบบนี้การถ่าย
ภาพก็อย่าให้มันพิษดารมากนักก็ถ่ายให้เหมาะสมแต่ง
ตัวให้เรียบร้อยเป็นการเคารพสถานที่ด้วยนะคะ ถูกต้องเห็นว่าคุณ